ไปดูเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งจำได้ใช่ไหมครับ
เขาไปก่อเหตุชิงรถยนต์ของพยาบาลสาว
ที่ไปจอดอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ตามจับได้แล้วครับไปอยู่บ้านแฟนสาวที่ขอนแก่นถามว่าทำทำไมไปขโมยรถเขาทำไมเขาบอกเขาเครียดเขากดดันแฟนเขาว่ากดดันรบเร้าให้เขาเนี่ยพาไปกินหมูกระทะจะเอานั่นเอานี่ถ้าหาไม่ได้ไม่ต้องมาคุยกัน ก็เลยไปก่อเหตุทำร้ายพยาบาล ค่ะ
แล้วก็ไปขโมยรถของเขา พอจับได้ปุ๊บพาตัวไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพนะฮะญาติญาติของคนเจ็บ

เอาเอา
คนเสื้อแดงกับผู้ต้องหานะเป็นอดีตเซลแมนขายเครื่องกรองน้ำ
แต่คนที่ตำรวจพยายามล็อกพยายามจับเนี่ย
เป็นญาติพี่น้องของพยาบาลผู้เสียหาย
อยากจะเข้าไปรุมประชาธรรมระบายความแค้นเนี่ยกับผู้ต้องหาที่ไปชิงทรัพย์เขาเนี่ยนะฮะ
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ
นะที่หน้าร้านสะดวกซื้อจุดที่เกิดเหตุนะ
ย้อนกลับไปของค่ำคืนวันที่แปดที่ผ่านมาเนี่ย
หน้าร้านสะดวกซื้อนะฮะแล้วก็อยู่ที่บริเวณสาขาสี่แยก
เสดียงนะฮะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ผู้ต้องหาคือนายนบศรีโพ
อายุยี่สิบสองปีเป็นชาวสุโขทัยเป็นอดีตเซลแมนขายเครื่องกรองน้ำ
ขี่รถจักรยานยนต์มาไปจอดที่ข้างร้านเห็นแล้วว่าผู้เสียหาย
เป็นผู้หญิงมาคนเดียวออกเวรมาแวะไปซื้อของเดินไปขึ้นรถของเขา
หมายถึงผู้หญิงนะเดินไปสตาร์ทเครื่องผู้ต้องหาเข้าไปเลยครับ
พยายามต้องการจะชิงสร้อยคอทองคำนะฮะแต่แน่นอนนะฮะ
ผู้เสียหายไม่ยอมก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากันหลังจากนั้นก็ต่อยหน้า
พยาบาลไปหลายครั้งจนแบบบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ผลักผู้เสียหายลงจากรถ
แล้วก็ขับรถหนีไปแต่ปรากฏว่านะฮะแน่นอนนะฮะ
ผู้ต้องหาทำโทรศัพท์มือถือตกเอาไว้ ตำรวจก็เลยโทรเข้าเครื่องไป
นี่เครื่องใคร นี่เครื่องใคร แล้วประเด็นคือ รู้เลยว่าเป็นเครื่องใคร
แล้วก็พยายามคือเอาเครื่องนั้นโทรไปหาเบอร์ล่าสุดที่เขาโทรไป
นะก็โทรไปเจอใครรู้ไหมแฟนของผู้ต้องหาคนนี้ ค่ะ
ไปรับสายพอดีอยู่ขอนแก่นตำรวจก็แกะลอยไปไปจับกลุ่มได้อยู่บ้านแฟนอยู่ขอนแก่นนั่นแหละฮะ
กรรมติดจรวดนะฮะทำมือถือตกก็เลยโทรไปหาเบอร์ในนั้นไปเจอแฟนพอดี
ผู้ต้องหาก็สารภาพผมทำจริงครับผมทำร้ายผู้เสียหายจริงถามว่าทำไปทำไม
นั่นผมเครียดอะแฟนผมอะลบเล้าเหลือเกินอยากกินหมูกระทะ
อยากได้นั่นได้นี่ผมกดดันมันบอกว่าถ้าผมไม่ให้นะไม่ต้องมาเจออีกเลย
ก็เลยเครียดกดดันก็เลยไปก่อเหตุทำร้ายพยาบาลแล้วก็ชิงรถเข้าไป
แล้วมันดีขึ้นเหรอคะถามจริง มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาไหมล่ะ
นะเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ ตอนนั้นที่ผมทำไปคือผมไม่ไม่ไม่รู้สึกตัวเลยพี่
เพราะอะไรอะ คือมันแรงกดดันมันเยอะครับแล้วพอพอทำไปปุ๊บผม
คือกูจะต้องได้นั่นต้องได้นี่ถ้ากูไม่ได้ก็คือมึงไม่ต้องมาคุยกับกู
คือมันบ่อยครั้งมาก
ตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะว่าเออถูกแฟนรบเร้ากดดันจนเครียด
เพราะว่าคุณต้องการจะขโมยสร้อยคอเขาไง
อยากได้ทองไปขายหรือเปล่าจะเอาเงินไปขายไปซื้อ
เอาทองไปขายเอาเงินไปซื้อข้าวของพาแฟนไปกินหมูกระทะอะไรประมาณนี้
มันก็คือการชิงทรัพย์อะนะ
เพราะว่าวงจรปิดก็เห็นอยู่แล้วผู้ต้องหาขับรถป้วนเปลี่ยนไปป้วนเปลี่ยนมาหลายรอบพอ

สบโอกาสเองก็เจอผู้หญิงมาคนเดียวก็เลยก่อเหตุมาลงมือแบบนี้
สุดท้ายไปไม่รอดถูกรวบตัวได้นะครับ